ดูพี่ตูนกันต่อดีกว่าค่ะบอกแล้วนะคะว่าอย่าไปดึงอย่าไปรั้ง
อย่าไปขัดจังหวะให้มันเสียจังหวะมาคราวนี้พี่ตูนเจ็บหนักกว่าเดิมอีกค่ะ
เชื่อว่าหลายคนอยากจะส่งกำลังใจแต่อย่างที่บอกไปนะคะว่าต้องระมัดระวังกันหน่อย
ก็เลยอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมค่ะร่วมกันให้กำลังใจกับ ร็อกเกอร์ ใจบุญ ตูน บอดี้สแลมกันหน่อยเราก็กะว่า ขาหมูคลีนจะกลับมาขำ
เพราะว่าหลังจากที่เจ้าตัวออกวิ่งในโครงการ เก้า คนละ เก้า เพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศ
วันที่ ยี่สิบแปด แล้วนะคะเมื่อวานนี้ค่ะระหว่างที่กำลังวิ่งเซตที่ สี่ ค่ายธนรัฐมุ่งสู่ทรูอารีนา
เข้าสู่หัวหินมีหวานใจก้อยรัชวินแล้วก็เพื่อนพ้องพี่น้องวงการบันเทิงกีฬา
พี่ตูนค่ะมีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าซ้ายอย่างแรงนะคะ
ทีมแพทย์ดูอาการแล้วตัดสินใจให้หยุดการวิ่งทันที
โดยก้อยรัชวินแฟนสาวก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กแจ้งแฟนพี่ตูนนะครับ
บอกว่าจะหยุดพักวิ่งเป็นเวลาสามวัน
ให้ร่างกายได้ฟื้นฟูสภาพให้สมบูรณ์ก่อน

คือที่ฟังมาเมื่อวานเนี่ยเห็นบอกว่าไม่ได้เจ็บแค่ข้อเท้าซ้าย ค่ะคุณ

ก็ต้องส่งกำลังใจให้แบบต่อเนื่องเลย
ระหว่างที่พักสามวันนี้นะคะก็

ก็บอกเลยว่าอำเภอบางสะพานเนี่ยเป็นอำเภอต้นแบบของคุณคนที่จะพิทักษ์พี่ตูนได้นะคะ
ไม่มีการดึงไม่มีการรั้งทุกคนต่อแถวเป็นระเบียบ
แล้วก็เอาแบบน้องสองคนเป็นตัวอย่างก็ได้นะคะ

พี่ตูนผ่านมานะคะก็มีการโบกเซฮายนิดหน่อย
อันนั้นเรียบร้อยน่ารักอันนี้ขอชื่นชมจริงนะคะ